โก้เบรกนี้ครับ

เช่นเคยทั้งแนวการพัฒนาเยาวชน
รวมถึงการก้าวเข้ามาเป็นนักเตะทีมชาติไทย

แนวทางพัฒนาเยาวชน

พอเพราะอะไรเพราะว่าฟุตบอลของเราเนี่ย
เราจะต้องพัฒนารากย่านะครับ
ในต่างประเทศเองเขาก็จะมีพัฒนาตั้งแต่แปดควบนะครับ

ฉะนั้นเด็กจะไม่ได้ เรียนรู้แค่แค่การเล่นฟุตบอลอย่างเดียว
จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นนักฟุตบอลที่ดีด้วย

ช่วงแปดถึงสิบขวบเนี่ยเขาเน้นเรื่องอะไร
เน้นในเรื่องของความสนุกสนานนะครับ

ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของการฝึก เทคนิคแทคติกมาก
แล้วก็จะจากสิบขวบไปถึงสิบสองสิบสามขวบเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิค นะครับ
แล้วก็ให้รู้ในเรื่องของการเล่นเป็นทีมนะครับ
หลังจากสิบสามไปถึงสิบห้าเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของระบบวิธีการเล่นนะครับ
พอสิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นจริงจังแล้ว
ทีนี้ก็จะเป็นการพัฒนาในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายนะครับ
แล้วก็การเล่นเป็นระบบนะครับ

เราต้องคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ปกครอง

ไม่ใช่ให้ปีนึงจะให้เด็กไปเล่นหลากหลายทวนาเมนต์นะครับ
แต่เราต้องรู้ว่าช่วงอายุไหนจะมีพัฒนาการยังไงนะครับ
ถ้าเราสามารถทำได้นะครับเราก็จะพัฒนาวงการฟุตบอลไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
แต่ในส่วนตัวของพี่โก้แล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับ
ว่างเว้น จาก ทีมชาตินะครับก็จะพยายามไปทำคลินิก
สอนฟุตบอลให้น้องเพราะว่าเรามองเรามองตัวเองเป็นหลักนะครับ
ตอนที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเราใฝ่ฝันอยากจะเจอฮีโร่
พี่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติเราเจออยู่ในจอทีวี
วันนี้เรามีโอกาสเป็นนักฟุตบอลทีมชาติแล้ว

เราคิดว่าถ้าเอาเด็กจำนวนห้าหกร้อยหรือพันคน

เอาตัวเรานี่แหละลงไปหาน้องเขานะครับ

ก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทอด

ในตอนเป็นเด็กเองเนี่ยเราไม่มีครูได้แนว
ครูแนะแนวเนี่ยจะจะแนะแนวในเรื่องของอะไร

จะเข้าวิศวะจะเข้า สัตวแพทย์

เราควรจะมีครูแนะแนวในเรื่องของฟุตบอลไหม
ความสำคัญของเยาวชนกับฟุตบอลไทย
มันมีความเสี่ยง มากน้อยขนาดไหน
ที่เอาเยาวชนเข้ามาติดชุดใหญ่

ทีมชาติชุดใหญ่คือคนที่เก่งที่สุด

เวลาอยู่นอกสนามเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แต่ในสนามคุณจะเกรงใจไม่ได้

แน่นอนอาจจะยังไม่ได้เป็นสิบเอ็ดตัวแรกนะครับ

ตอนนี้เขาก็รับใช้ชาติประมาณสิบปี
เพราะแน่นอนอายุของนักฟุตบอลหญิง ยี่สิบถึงสามสิบ

หรือบางครั้งอาจจะมีเรียก
อย่างเจ้ายิมวรชิตมาเห็นไหม
ตอนนั้นเขาโชว์ฟอร์มได้ดีใน สิบเก้า ปี
ก็ลองเรียกเข้ามาจอยในชุดใหญ่
หรือช่วงบอลโลกบ้างเป็นยังไง
ก็คือต้องการพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่
ให้มีอายุการใช้งานมากนานที่สุด
มันไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าเล่นนะ

พอเห็นคนดูเต็มสนามปุ๊บเล่นไม่ออก

เราต้องให้เวลาให้เขาปรับจูนนะครับ

เราต้องการเปิดรับน้องๆเยาวชนนะครับ
ค่อยผลัดเปลี่ยนกัน
มันไม่ใช่ว่าแค่เอารุ่นรุ่นของเขาเอง
ฉะนั้นเราก็ต้องการให้เปิดโอกาสให้กับน้องๆ

แม่ สมกับเป็นโค้ชขวัญใจชาวไทยจริงๆเลยนะครับ

ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางที่ดีสำหรับเยาวชนไทย

รวมถึงคนที่กำลังมุ่งมั่นฝึกฝนอยู่นะครับ
เอาละฮะสำหรับช่วงหน้าเจ้าลิงจักรเจชนาทิพย์
ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย
รวมถึงจะมาอวดของสะสมราคาหลักแสน

มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถหยุดเวลานั้นได้ครับ
ใน moment นั้นอะไรเงี้ย เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคน